คนเอเชียอาคเนมีความสามารถเดินทางข้ามทะเลและใช้ไม้ในการก่อสร้าง
เมื่อเข้ามาอาศัยในที่ราบลุ่มตามแม่น้ำลำคลองก็ยังคงลักษณะการก่อสร้างจากไม้เช่นเดิม
หากแม้จะสร้างอาคารด้วยอิดปูนแต่ก็ยังคงความยืดหยุ่น
และความรู้สึกเบาตัวให้ปรากฏอยู่ในสิ่งก่อสร้าง

ดังเช่นเจดีวัดใหญ่ชัยมงคลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ซึ่งสูงถึงเจ็ดสิบสองเมตรแต่ข้างในกลวงเกือบตลอด
เหมือนกับว่าเป็นท่อนไม้ไส้กลวง
ส่วนด้านนอกก็เหมือนเป็นไม้ถูกกลึงให้เป็นปล้องเป็นบัวสลับกันไป
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน